คุณผู้ชมที่สมุทรปราการค่ะเด็กอายุสิบหกปีถูกพ่อเลี้ยงแทงตายคาบ้าน
น้องวิ่งหนีตั้งแต่ในบ้านออกมาจนถึงหน้าบ้านแต่พ่อเลี้ยงก็วิ่งมาไล่แทงจนน้องเสียชีวิตตรงนั้น
สาเหตุคือน้องไปช่วยยายค่ะ
เพราะพ่อเลี้ยงเมาอารวาสนี่ค่ะน้องนอนตายจมกองเลือดแบบนี้นะคะ
ตำรวจสพบางแก้วลงพื้นที่ตรวจสอบเลยที่ซอยกิ่งแก้วสิบในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
น้องชื่อน้องเจเจอายุ สิบหก ปีค่ะ นายนิธิพัฒน์สนศิลป์นอนหงายเสียชีวิตอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ร้อยเมตร

น้องถูกแทงเข้าไปสี่แผลนะคะไล่ลงมาคือหน้าผาก คอลิ้นปี่แล้วก็หลังค่ะ
คนก่อเหตุชื่อสุรพงศ์ยกประสบรัฐอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นพ่อเลี้ยงผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
น้องเจเจเนี่ยพอหลังจากที่แทงน้องตายแล้วเนี่ยพยายามหลบหนีด้วยนะแต่เจ้าหน้าที่จับตัวเอาไว้ได้
ของกลางเป็นมีดปลายแหลมยี่สิบสามเซนติเมตรหนึ่งเล่ม
สอบสวนเบื้องต้นพูดยังไม่เป็นภาษาคนเลยค่ะ
เมาหนักพูดไม่รู้เรื่องแต่ก็ยอมรับแค่ว่า
แทงน้องจริงเพราะเขาบอกว่าสู้แรงน้องไม่ไหว
มันบุกมาตรงจังหวะนั้นชนละมุนแล้วก็
มันลงมาที่ห้อง

คืออะไรแบบคือแบบ เด็กไม่เคารพเราอะไรเงี้ยก้าวร้าว นักเลงอะแล้วก็คือแบบ
คือจะเล่นเราอะเราก็ต้องสู้อะพี่
บอกว่าน้องก้าวร้าวบอกว่าน้องจะเล่น
แล้วสู้แรงน้องไม่ไหวเพราะเด็กเขากำลังวางชายดีกว่า
ไปเอามีดมาแทงน้องเขาฟังเหตุผลเขานะคะ
เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านริมคลองลาดกระบัง

ญาติของน้องเจเจเนี่ยก็ล้างคราบเลือดออกไปหมดแล้วนะคะ
แล้วก็เตรียมไปรับศพน้อง
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบรังพีใหญ่
ได้คุยกับคุณยายสุดใจยายของน้องเจเจค่ะ

ลูกเขยอะลูกเขยก็คือสุรพงศ์เมื่อกี้นะที่พันหัวพันตาน่ะ
สุรพงศ์เพิ่งแต่งงานกับลูกสาวแม่เนี่ย

เมาเหล้าทุกวันเมาเป็นประจำ
วันเกิดเหตุมันเล่นดื่มตั้งแต่ห้าโมงเย็นยันห้าทุ่ม

ไอ้ลูกเขยเนี่ยนั่งกินเหล้าแล้วมันก็ส่งเสียงดังโวยวายลั่นบ้านเลย
ยายก็เดินไปบอกเอ้ยเงียบหน่อยมันดึกแล้ว

ด่าทออารวาสด่ายายไม่จบไม่สิ้นลั่นบ้าน
น้องเจเจหลานยายนอนอยู่อีกห้องได้ยินก็เลยออกมา

สุดท้ายเลยกลายเป็นทะเลาะกับพ่อเลี้ยงแล้วก็ชกต่อยกัน

เรื่องจริงเดียวที่สุรพงศ์พูดก็คือสู้แรงน้องเจเจไม่ได้
สุรพงศ์ก็เลยเดินกลับเข้าห้องพักไปเอามีดปลายแหลม
จ้วงแทงน้องเจเจเข้าหน้าอกนั่นคือแผลแรก
เจเจโดนแทงเสร็จเจเจก็วิ่งหนีตายออกไปนอกบ้านนะคะ
ซึ่งลักษณะเป็นทางเท้าริมคลองค่ะ
ถ้าคุณบอกว่าคุณป้องกันตัวมันควรจะจบที่แผลแรกหรือเปล่า
เจเจวิ่งหนีออกไปแล้วสุรพงศ์วิ่งตามนะคะ
วิ่งตามแล้วก็ไปแทงซ้ำแทงหน้าผากแทงลิ้นปี่แทงหลังเจเจ
เจเจล้มลงเสียชีวิตตรงนั้นเลยค่ะ
ก่อนที่ตัวเองจะวิ่งหนีไปแล้วตำรวจจับได้
ยายบอกเลยว่าพฤติกรรมแบบนี้เขาไม่เรียกป้องกันตัวหรอก

เองเมาแล้วเองก็นอนไปสิเองจะโวยวายเสียงดังทำไม หลานได้ยินก็ลงมา ว่ายายถูกด่า ก็ไปเปิดประตูห้องแม่
บอกว่าเสียงดังทำไมมีอะไร
ก็ออกมาแบบต่อยกันอะต่อยกันต่อยเด็กมันก็สู้อะนะ
สู้สู้เสร็จแล้วแม่ก็ห้ามก็ผลักลูกออกไป
ผัวก็เข้าห้องไปเข้าห้องไปออกมาถือมีดมาด้วย
เข้าไปหาหลานที่ตายหลานมันคงไม่เห็นหรอก
เห็นเข้าไปหามันก็ทำท่าแบบสู้ตั้งท่าสู้อะ
อันนี้ก็ไม่รู้ก็จ้วงนี่เลย
ทีมข่าวได้คุยกับนายอุทิศพ่อแท้ของน้องเจเจนะคะ
พ่อเล่าบอกว่าแยกทางกับแม่น้องเจเจตั้งแต่น้องอายุได้สามขวบค่ะ
ซึ่งช่วงที่พ่อเลี้ยงเข้ามาอยู่ที่บ้านเนี่ยเจเจเล่าให้พ่อฟังนะ

พ่อก็เลยบอกไปว่าเออก็อย่าไปอยู่ใกล้เขานะลูก
อยู่ห่างเอาไว้ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ถามตัวพ่อเลี้ยงว่าทำไมต้องมาแทงเจเจขนาดนี้ด้วย
เขาบอกเขาเมาและเขาไม่ได้ตั้งใจ
พ่อบอกพ่อไม่รับนะไม่ต้องมาขอโทษพ่อไม่ขอรับ
อีกฝ่ายเป็นเด็กอายุแค่สิบหกปีคุณเอามีดไล่แทงเขาสี่แผลจนเขาตายแบบนี้
พรุ่งนี้พ่อบอกพ่อจะไปศาลจังหวัดสมุทรปราการยื่นคัดค้านการประกันตัวค่ะ
แทงมันแล้วบอกว่า ไอ้นี่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจแต่คือ อ่าใช่มันไม่ใช่และอย่างหนึ่งแทงทีเดียวไม่ว่านะครับแทงในบ้านหนึ่งที
พรุ่งนี้ส่งฝากขังศาลจังหวัดสมุทรปราการคัดค้านการประกันตัว